ส่วนวินจักรยานยนต์รับจ้างที่ชนบุรีคนหนึ่งครับ
อันนี้ก็เจอเหตุระทึกกับตัวเลยนะฮะ
ถูกทำร้ายไปแล้วด้วยอะค่ะแต่ว่าเขามีคัตเตอร์ติดตัวอยู่ก็เลย
แกว่งแบบ ปัดแกว่งแบบเพื่อเอาตัวรอดไปแบบชุลมุนเลยอะ
คนร้ายมันก็โดนหนักเหมือนกันก็หนีไปนะตัวเขาก็ขี่จักรยานยนต์มาหาตำรวจที่
โรงพักพานทองเลยนะฮะที่จังหวัดชนบุรีนะครับอ่า
ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยคือนายทิติเครื่องต้นเครื่องตันนะฮะ
อายุยี่สิบเก้าปีนะครับเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปแจ้งความที่โรงพักพานทองนะฮะที่จังหวัดชนบุรี
ในสภาพเลือดท่วมตัวมีแผลแตกแล้วก็ฉีกขาดตามแขนและลำตัวหลายแผล
นายทิติบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายตอนที่กำลังไปยืน
ดเงินอยู่ที่ตู้เอทีเอ็มข้างคิววินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ในซอยสามข้างตลาดวัดศรีหมู่หนึ่งตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทอง
จังหวัดชนบุรี ก็ได้แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยทำแผลนะครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพานทองนะฮะซึ่งตำรวจบอกว่าในบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ย
หน้าตู้กดเงินสดเอทีเอ็มตำรวจพบร่องรอยการต่อสู้
แล้วก็มีรอยเลือดหยดเป็นทางเลยนะครับอ่าซึ่ง
จักรยานยนต์รับจ้างหนุ่มคนนี้บอกว่ากำลังยืนกดเงินตู้เอทีเอ็มอยู่นะ
แล้วอยู่ดีก็มีคนเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วก็ตีเข้าที่หัวเขาอย่างแรงนะครับ
เขาก็หันมาดูก็ตกใจเจอผู้ชายคนหนึ่งถือเหล็กแป๊บอยู่นะครับ
ก็เลยใช้คัตเตอร์ที่พกติดตัวแกว่งสวนไปนะฮะ
ไปโดนคนร้ายคนร้ายก็โดนหนักเหมือนกันแต่ว่าคนร้ายเนี่ยก็หนีไป
ค่ะตอนที่เขาขี่จักรยานยนต์หนีคนร้ายก็ยังขี่จักรยานยนต์ตามนะ
แล้วตำรวจก็ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลพานทองว่ามีคนถูกมีดกรีดที่ใบหน้าและศีรษะ
จนเป็นแผลชะกันอาการสาหัสมารักษาตัว
พอไปตรวจสอบพบว่าชื่อนายมาโนธมังกรอายุสามสิบปีอืม
ก็คือคนที่ไปทำร้ายวินจักรยานยนต์รับจ้างนั่นแหละ
ก็อายัดตัวไว้นี่คนนี้ฮะคือโดนไปหนักเลยนะครับ
เพื่อจะกดเงินสดถูกของแข็งฟาดเข้าที่ศีรษะอย่างแรง
หันไปดูพบผู้ชายถือเหล็กแป๊บอยู่ข้างหลังเขาก็ต่อสู้
อย่างที่บอกเอาคัตเตอร์ที่ติดตัวกวัดแกว่งไปมาโดนใบหน้ากับศีรษะคนร้าย
จนผู้ก่อเหตุเนี่ยโดนไปหนักเขาก็ขี่จักรยานยนต์หนี
ผู้ก่อเหตุยังขี่จักรยานยนต์ตามจนเขาตัดสินใจขี่เข้าโรงพักษพพานทอง
คนร้ายก็ขี่หนีไปอีกทางหนึ่งแล้วก็มาทราบเหตุว่าไปอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละ
ซึ่งญาติของคนก่อเหตุบอกว่าตอนนี้ก็อาการสาหัสนะฮะต้องเย็บร้อยสามสิบเข็ม ค่ะ
ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าต้องตกเป็นผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีด้วยนะครับ
ส่วนมูลเหตุนั้นไม่ใช่ชิงทรัพย์นะฮะอาจจะมาจากเรื่องชู้สาวอืมอ่า
ต่างคนก็ คงจะต้องไปรักษาบาดแผลอะไรกันก่อนเดี๋ยวเรื่องคดีก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่า ค่ะ